บักม่วงจิ้มละมุนของข่อย
ได้หลายแท้ปีนี้อุ้ย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
มาพร้อมกับมะม่วงจิ้มละมุน
เขาบอกว่าเป็นมะม่วงที่ส่งออก
ก็จะไม่เสียหน้าเสียตาชาวไทยแล้วค่ะ

อยากให้ได้ชิมทำข้าวเหนียวมูลรอเลยนะคะ

พื้นที่ที่ดิฉันอยู่ตอนนี้ค่ะสภาพอากาศโอเคนะคะ
ไม่มีฝนฟ้าก็เปิดดีแถมอากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก
แต่พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงคือพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
แม้ว่าวันนี้ฝนจะลดลงนะคะเริ่มลดลง
แต่เมื่อที่ผ่านมาไงฝนหนักจริง
และตอนนี้นะคะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะ
ช่วงเวลานี้จะเห็นว่ากลุ่มฝนขนาดใหญ่
เป็นสีส้มสีเหลืองนี่คือฝนแรงนะคะ
อยู่แถวนครศรีธรรมราชค่ะ
และนครศรีธรรมราชเขาก็ตกทั้งวันทั้งคืน

น่าเห็นใจน่าเป็นห่วงจะต้องระมัดระวังนะคะ

น้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
ลักษณะฝนที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาวันนี้

เพราะว่าช่วงนี้ลมตะวันออก
และลมตะวันออกเฉียงเหนือเขามีกำลังปานกลางนะคะ
แต่เขาก็ยังมีฤทธิ์ค่ะทำให้เกิดฝนได้
พัดมาแบบนี้เข้ามาที่ชายฝั่งค่ะ

แถวจังหวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
พังงากระบี่ระนองภูเก็ต

และหลังจากนั้นช่วงกลางคืน

โอ้โหคุณผู้ชมภาคใต้ช่วงนี้ฝนหนักจริงนะคะ
ตกทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ว่าภาคใต้นะ
ช่วงเช้าก็จะมีบางจังหวัดที่ฟ้าเปิดเหมือนกัน
หรือว่ามีฟ้าครึ้มฝนอาจจะยังไม่ตกนะคะ

ฝน คลื่นนะคะจะเห็นว่า
อ่าวไทยเมื่อวานนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มวันนี้

ถ้าสีเขียวแปลว่าหนาวเย็น

เหลือแต่ภาคเหนือเล็กน้อยเท่านั้นเอง
นั้นก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีส้ม

แล้วเขาก็จะถอยร่นกลับไปแบบนี้
ส่วนภาคอีสานดึกจนถึงช่วงเช้า

แต่โดยรวมทั่วไปค่ะจะเห็นว่า
ภาคกลางวันนี้ร้อนที่สุดแดงแป๊ดเลยคุณผู้ชม